มาดูคดีของน้องจีหุ่นค่ะคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้พ่อกับแม่ของน้องเนี่ยไปที่กระทรวงยุติธรรมไปร้องเรียนนะคะ
เพราะว่าดูจากสภาพศพแล้วมีรอยช้ำมีรอยถลอก
แม่บอกว่าตอนออกจากบ้านอาบน้ำให้ลูกยังไม่มีรอยนี้เลย
แม่บอกเป็นรอยใหม่นะคะเพราะฉะนั้นก็เกิดความกังขาจากสภาพศพของน้องนี่แหละค่ะ
คุณเมธิกากับคุณไทยอนันต์พ่อกับแม่ของน้องจีหุ่น
วันนี้ไปกับทนายมนชัยจงไกรรัตนกุลหรือทนายแก้วนะคะ
กระทรวงยุติธรรมเพื่อยื่นเรื่องขอให้ตรวจสอบสาเหตุการเสียชีวิตของลูกสาว
หลังจากมีข้อสงสัยหลายประเด็นค่ะ โดยว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์
เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็เป็นคนรับเรื่องเอาไว้นะคะ ครับ
คุณแม่บอกว่าอยากให้มีการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์เพราะสงสัยอยู่หลายประเด็น
ไม่ว่าจะเป็นสภาพเสื้อผ้าและท่าทางของลูกตอนไปพบศพเนี่ย
เรียบร้อยมากเลยคุณนัทพงศ์แม่บอกทำไมไม่มีคราบน้ำตา
น้ำลายหรือปัสสาวะก็ไม่มี คือถ้าเด็กติดอยู่ในนั้นก็มันอาจจะต้องร้องไห้อืม
เพราะว่าอยู่คนเดียวมีความกลัวมีความอะไรอย่างนี้นะ
ทำไมไม่มีคราบน้ำตาเลยคล้ายกับการอำพรางนะคะ
ซึ่งสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจได้แจ้งผลชนสูตรว่า
ลูกเสียชีวิตจากอาการฮิสโตรกจนระบบไหลเวียนโลหิตล้มเหลว
เพราะอยู่ในที่ที่อากาศร้อนเป็นเวลานานจนหมดสติ
คุณแม่มองว่าไม่ว่าลูกจะอ่อนเพลียแค่ไหนก็น่าจะเปิดประตูหรือเปิดกระจกรถได้
พ่อเขาเคยสอนไว้แล้วน้องจีฮุนก็เป็นเด็กร่าเริงไม่มีโรคประจำตัวนะคะ
รวมถึงประเด็นที่ติดใจอีกประเด็นนึงก็คือสภาพศพ
คุณแม่บอกพบรอยช้ำที่ต้นแขนซ้ายค่ะมีจุดเขียวช้ำที่ขาด้วย

วันเกิดเหตุตอนเช้าแม่อาบน้ำให้ยังไม่เห็นรอยเหล่านี้เลยนะคะ
แม่บอกว่านี่เป็นรอยใหม่และครอบครัวจะเก็บร่างน้องเอาไว้ก่อน
ส่วนกล้องวงจรปิดที่นำเสนอผ่านสื่อเนี่ยครอบครัวยังไม่ได้รับจากทางโรงเรียนค่ะ
มีรอยถลอกนิดหน่อยฟกช้ำที่แขนอะไรประมาณนี้ค่ะ
ตอนอาบน้ำให้ลูกตอนเช้ายังยังไม่พบค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าแม่จะเป็นคนดูแลน้องตลอด
จากร่องรอยต่างในรถด้วยอะไรด้วย
ทำให้แม่แบบรู้สึกยังไม่ค่อยกระจ่างในใจเท่าไหร่
คิดไปในทางนั้นด้วยค่ะว่าน้องถูกทำร้าย
หรือว่ามีฆาตกรรมหรืออะไรมีการ
ใช่ให้เขาถึงแก่ชีวิตไปเพราะว่า

คือร่างที่แม่เจอน้องคือน้องเรียบร้อยมากค่ะ
เหมือนน้องเพิ่งแต่งตัวเสร็จใหม่เลย
อันนี้คือแม่นะคะส่วนคุณพ่อค่ะ
คุณพ่อน้องจีหุ่นบอกว่าโรงเรียนติดต่อมาแล้วนะคะ

แต่ว่าครอบครัวบอกยังไม่พร้อมที่จะพูดคุยนะคะ
พ่อยืนยันบอกน้องสามารถเปิดกระจกรถ

แต่ไม่รู้ว่าสามารถเปิดประตูและกระจกรถของโรงเรียนได้หรือเปล่า
พ่อบอกยังติดใจสงสัยในเรื่องนี้ค่ะ

ที่จะพูดกับ คุยคุยกันเรื่องนี้ครับ

แต่ทางโรงเรียนมาบอกขอรับผิดชอบ
กับสิ่งสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ

น้องก็ปลดล็อกเป็นประจำนะครับ
ทางว่าที่ร้อยตรีธนกฤษก็บอกว่า
หลังจากรับเรื่องนะคะสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
จะตรวจสอบประเด็นการเสียชีวิตว่าเป็นฆาตกรรมหรือเปล่า
ขาดอากาศหายใจนานนะคะ

หาลายนิ้วมือแฝงการผ่าพิสูจน์ศพ
ของตำรวจถูกต้องสมบูรณ์หรือเปล่า

ทางกระทรวงก็จะยื่นผ่าพิสูจน์ซ้ำได้

ซึ่งโรงเรียนต้องรับผิดชอบการเสียชีวิต
เพราะถือว่าเป็นความผิดของลูกจ้าง
ส่วนกองทุนยุติธรรมก็จะให้ความช่วยเหลือเยียวยา
ไม่เกินหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทค่ะ

ที่พูดถึงน้องจีฮุนกันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ

คือคือคิดว่ากระเป๋ากระเป๋านี้ก็เป็นเหมือนเหมือนตัวแทน เหมือนตัวแทนของน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของที่น้องเคยใช้แล้วก็ แสดงว่าใบใบนี้ก็คือน้องสะพายวันที่เกิดเหตุ ใช่ค่ะแม่ผมเจอที่เกิดเหตุแล้วก็น้องน้องใช้กระเป๋าใบนี้ตลอดค่ะ ตอนที่อยู่กับตัวเขาเลยใช่ไหม ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะคุณแม่เนี่ยตอนที่คุยกับนักข่าววันนี้สังเกตกอดกระเป๋ากระเป๋า
นั่นคือกระเป๋าของน้องจีหุ่นแล้วก็ผ้าเช็ดตัวของน้องจีหุ่นนะคะ
กอดไว้แน่นเลยแล้วก็ร้องไห้นะคะกอดตลอดเวลาเมื่อวานเราก็
เห็นภาพนี้ค่ะ คุณแม่บอกกระเป๋าใบนี้มันเหมือนตัวแทนของลูกอะ ครับ

รักของเด็กอะนะก็จะมีของรักของเขาเป็น อยากจะร้องไห้
แทนของลูกที่เหลืออยู่ในตอนนี้นะคะ ล่าสุดครอบครัว
เนี่ยก็เคลื่อนย้ายร่างของน้องจากโรงพยาบาลตำรวจ

ไว้ที่นิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตนะคะ
เพื่อที่จะรอดำเนินการต่อไปจะยังไม่
ชนสูตรยังไม่ยังไม่ชาปนกิจน้องนะคะ
เพราะว่ายังไม่คลายข้อสงสัย
แล้วจะขอผ่าชนะสูตรรอบสองด้วยค่ะ
คุณผู้ชมทีมข่าวไปที่โรงเรียน
ไปพบกับนายสิริพงศ์นวสกุลธนนท์
ท่านเป็นรองภูมิในการโรงเรียนที่เกิดเหตุครับ
เปิดเผยบอกว่าโรงเรียนพร้อมจะชดใช้เยียวยาครอบครัวทุกอย่าง
เบื้องต้นได้คุยกับญาติของน้องจีหุ่นแล้ว

และตอนนี้ได้กำชับครูทุกคน
แล้วก็พยายามนะฮะจะป้องกันไม่ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก
ส่วนเรื่องบทลงโทษครูนะครับโรงเรียนมีระเบียบที่ชัดเจนอยู่แล้ว
วันนี้ได้ตั้งคณะกรรมการสอบนะครับ
ขอโทษครอบครัวของน้องจีหุ่นมาณที่นี้ครับ

ผมก็พร้อมที่จะรับผิดชอบความผิดพลาดที่เกิดขึ้น
บทลงโทษของคุณครูครับ
อันนั้นในทีมงานผมต้องมีอยู่แล้ว

แต่ในช่วงนี้ผมก็ต้องประคับประคองกันไปก่อนครับ
ต้องให้ให้ผ่านพ้นไปก่อนช่วยกันก่อน
แล้วถึงตอนนั้นเนี่ยก็คือวันนี้

กอดกระเป๋าของน้องจีหุ่นอยู่ตลอดใช่ไหม
คุณย่าก็ไม่ต่างกันไปที่บ้านน้องจีหุ่นหน่อย

เปิดสมุดวาดภาพบันทึกจินตนาการของน้องจีหุ่นครับ
ที่เขียนเล่นระหว่างอยู่กับคุณย่าโอ้โห

นอกจากนี้ยังไปเจอหนูแฮมสเตอร์ที่น้องจีหุ่นเลี้ยงไว้กว่าสิบตัว
ญาติเนี่ยกำลังจะย้ายเพื่อเอาไปฝากเลี้ยงไว้กับญาติ
ดูหน้านี้สิคะวันนี้กลับบ้าน
เนี่ยครับ คือ หนูที่เลี้ยงไว้ก็ไม่มีคนดูแล น้องเขียน
และตอนนี้ปกติจีฮุนจะเป็นคนดูแลคนให้อาหาร

เปิดคลิปน้องจีหุ่นที่ถ่ายเล่นกับคุณปู่ให้ดูด้วย
เห็นความน่ารักเห็นความสดใสแล้ว
คุณผู้ชมรู้สึกยังไงฮะ พี่อะไร อยากเข้าใกล้เพราะว่าหลานสาวบอก
ว่าให้บอกเรื่องสัตว์เลี้ยง ใช่ต้องใส่แมสด้วยนะคะ แล้วต้องล้างมือให้สะอาดเวลาไปโดนไปจับ
โดนสัตว์เลี้ยงเขา ใช่เวลาเราออกข้างนอกโควิดมันติดมือเราต้องใช้เจลล้างมือครับ จ้า แล้วก็ต้องใส่แมส ปิดปากปิดจมูกนะ

อย่าให้สัตว์เลี้ยงมันเลียปากเรา

หรือหรือแมว ห้ามกินของสดๆเด็ดขาดนะคะ

ส่วนมากร้อยร้อยทั้งร้อยจะมีโคโรนาติดอยู่แต่คนละสาย พันธุ์กับ โควิด สิบเก้า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ อืมค่ะ
ลูกหลานใครก็เป็นแก้วตาดวงใจของทุกครอบครัวนะคะ
คนที่สูญเสียนะแล้วได้ดูคลิปเหล่าแบบนี้นะ
โอ้โหสภาพจิตใจจะเป็นยังไงขนาดเราเนี่ย

ตำรวจสพพานทองครับแจ้งเขาหานายบุญลือครูคนขับรถนะ
แล้วก็นางสาวอารยาครูเวรประจำรถตู้ในข้อหากระทำการโดยประมาท
และการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายครับ